จำได้ใช่ไหมกับวลีมันจบแล้วครับนาย
เป็นการย้ายข้างอย่างเป็นทางการ
เป็นการส่งสารจากครูใหญ่ของพักภูมิใจไทย
ในปัจจุบันก็คือคุณเนวินชิดชอบ
ส่งสารมาถึงอดีตนายกทักษิณตอนนั้นบอกว่า
ต้องย้ายข้างแล้วล่ะเพื่อไปร่วมรัฐบาล
คุณผู้ชมฮะ เมื่อวานคุณเนวินมา อืม
มาที่ท่ากาศยานดอนเมืองเห็นไหมชุดขาวนั่นน่ะ

ทำไมล่ะบุรีรำจะไปเตะนอกบ้านหรือยังไง
เตะไปดูสนามบอลไหนหรือยังไง?
อันนี้มาตรวจความเรียบร้อย
ตรวจความเรียบร้อยที่จะรอรับนายเก่า

คุณผู้ชมช่วงสายเมื่อวานนี้คุณเนวินชิดชอบ

ก็คือประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด
แต่ตอนนี้ถ้าในทางการเมืองก็ไม่ได้มีบทบาททางการเมืองอะไร
คนมองว่าเป็นครูใหญ่พักภูมิใจไทย
ก็อยู่ด้านหน้าอาคารครับแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะ
ตามรายงานคือคุณเนวินเนี่ยนั่งรถยนต์เอาผาดสีขาวมา
แล้วก็จากนั้นก็ทักทายเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในอาคารแล้ว
นาทีต่อมาคุณเนวินเดินกลับออกมาด้านนอกครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในอาคารอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะนั้นมีเจ้าหน้าที่นำรั้วเหล็กกั้นออกมาตั้งตรงทางเข้าอาคารนะคุณผู้ชม
นักข่าวก็พยายามสอบถามเจ้าหน้าที่ครับ
อยากถามว่าคุณเนวินเขาพูดอะไรบ้าง เขาถามอะไรบ้างเขาสอบถามอะไรไหมอืม
แต่ไม่ได้มีใครให้รายละเอียดอะไรกับนักข่าวเลยฮะ แม่ลึกลับจริงๆ ฮะ
โดยคุณเนวินกับคุณทักษิณเนี่ยคุณผู้ชมถ้ายังย้อนไปนะก็มีปัญหาขัดแย้ง
แล้วก็นำมาซึ่งวลีเด็ดมันจบแล้วครับนายที่คุณเนวิน
ส่งสารไปถึงคุณทักษิณตอนย้ายฝั่งทางการเมือง
โดยการปรากฏตัวของคุณเนวินครั้งนี้ก็คล้ายๆกับมาตรวจความเรียบร้อย
คนก็เลยคาดเดาว่าอาจจะเป็นการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของคุณเนวินทางซ้าย
กับอดีตนายกทักษิณทางขวาแม้ว่าทั้งสองคน
จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองทั้งสองพรรคแล้วก็ตามนะครับ

ก็ดูการเมืองก็ดูไปแล้วก็รู้รู้ให้ทันนะครับ